ดูเรื่องของการขับรถนะฮะถ้าแซงไม่พ้นดูไม่ดี
คนอื่นจะเดือดร้อนตามคลิปต่อไปนี้ครับ
นี่แหละฮะไม่รู้จะรีบไปไหนซิกแซคซะเหลือเกินนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวโรงเรียนชิโนรสวิทยาลัยเขตบางกอกน้อยกรุงเทพนะครับ
ตั้งแต่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมช่วง สองทุ่มกว่าๆนะฮะตามในภาพเลยครับ
แล้วก็นำคลิปนี้มาโพสต์เขียนสั้นว่าคนปริวตกรถกระป๋องเลย
มือบีบพวงมาลัยแน่นมากต้องมีสตินะฮะเจ้าของคลิปก็เรียกรถคันนี้ว่ารถกระป๋อง
คือรถกระป๋อแหละคุณผู้ชมนะฮะหรือว่ารถสองแถวเล็กนะครับ
ก็อย่างที่เห็นในคลิปนะฮะจู่นะฮะโตโยต้าวิสขับมาแซงซ้ายแซงขวาซิกแซกมา
เร่งไม่พ้นรถกระป๋อที่ขับอยู่เลนซ้าย
แล้วก็ไปชนท้ายอย่างแรงจนทำให้รถเสียหลักไปชนฟุตบาท
แล้วผู้โดยสารซึ่งเป็นหญิงวัยกลางคน
เด็นตกมากระแทกพื้นบาดเจ็บหนักทีเดียวนะครับ
เจ้าของคลิปเขาบอกว่าคนที่ตกลงมานั้นเลือดอาบเลยนะครับ
ยืนยันว่าจริงแล้วคนขับไม่ได้เมา

แต่ก็หลายคนตำหนิว่าแหมขับก็ต้องประเมินเส้นทางด้วย
ไม่ใช่นึกอยากจะแซงก็แซงอะไรแบบนี้
แล้วก็พาให้คนอื่นนั้นเดือดร้อนตามไปด้วยนะครับ
อันนี้ก็ฝากคุณผู้ชมขับรถต้องระวังกันด้วยนะครับ